กลับมาในช่วงนี้ค่ะมาดูการสัญจรในช่วงน้ำหลากแบบนี้ค่ะ
ก็อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็ดูคำเตือนกันเป็นพิเศษหน่อย
เพราะว่าเส้นทางที่เราเคยใช้ได้ในช่วงเวลาปกติ
มันอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะอย่างเช่นทางน้ำหลาก
ที่อยู่ตรงอ่างเก็บน้ำที่เมื่อก่อนเคยสัญจรไปมาเนี่ยค่ะ
ช่วงเวลาแบบนี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่อันตรายจริงค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นรถกระบะคันหนึ่งอยู่กลางน้ำนะคะ

เนี่ยไปช่วยคนขับซึ่งก็คือคุณตาท่านหนึ่งค่ะ
เป็นคนขับนะคะก็ต้องเอาเชือกมัดกับตัว
ให้คนที่อยู่บนฝั่งช่วยลากขึ้นมาจากน้ำ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจับพัดจับผลูโดนกระแสน้ำพัดไป

คุณตาเป็นคนขับรถกระบะคันนี้ค่ะ
นี่คือที่อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกที่ตำบลยาง

ทีมข่าวของเราสอบถามกับคุณกริจเจ้าของคลิปนะคะ
ยางก็เล่าบอกว่าคือปกติแล้วเนี่ยทางน้ำล้นที่อ่างเก็บน้ำตรงนี้
เขาก็จะอนุญาตให้ชาวบ้านใช้ผ่านไปผ่านมาได้
แต่ตอนนี้ระดับน้ำมันท่วมสูงแล้วแรงอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ท้องถิ่นเขาเอาป้ายมาติดเตือนไว้
บอกว่าห้ามรถเล็กผ่านเพราะระดับน้ำสูงมาก
จุดที่ลึกที่สุดของตรงนี้อยู่ระดับเอว
แต่ปรากฏว่าปรากฏว่ารถใหญ่เนี่ยพวกรถสิบล้อที่ใช้เส้นทางนี้

ตัวเองเอาไปได้แล้วยกป้ายออกเพราะว่ามันไปขวางทางรถใหญ่
ทีนี้คนที่เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาไม่รู้
เขาก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันลึกมันตื้นยังไงใช่ไหมคะ
ก็ขับไปเรื่อยนะคะไม่รู้ว่าน้ำลึก
อย่างเช่นคุณตาเนี่ยคุณตาก็ขับมา
คนที่เห็นเหตุการณ์อย่าง อย่างคุณ คุณกริชที่เป็นคนถ่ายคลิป
เขาบอกว่าคุณตามองไม่เห็นพอขับมาได้ครึ่งทางเนี่ย
รถก็ดับแล้วก็ลอยไปตามกระแสน้ำประมาณ ห้าหก เมตรค่ะ
คือ ตอนนั้นเนี่ยคุณกริจเองก็อยู่ในพื้นที่นะ
เขาพยายามโบกไม้โบกมือบอกอย่ามาอย่ามา
แต่คุณตาไม่รู้ไงคุณตามองไม่เห็นก็ขับมา
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีที่ใต้ท้องรถมันติดอะไรบางอย่าง

เนี่ยค่ะแล้วก็เลยกู้ภัยกับชาวบ้านมาช่วยได้นะคะ

แต่คุณตาเนี่ยติดอยู่ในรถออกไม่ได้

เพราะฉะนั้นพอช่วยมาถึงบนฝั่งได้
โอ้โหบนฝั่งนี่เอารถขึ้นมาค่ะ
ต้องบอกว่าโชคดีจริงมันติดอะไรที่อยู่ใต้น้ำ

ไม่งั้นก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตเลยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขาบอกก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
ตอนต้นเดือนตอนนั้นมีคนเสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ

บอกว่าจากนี้จะต้องมีจัดเวร

รถเล็กช่วงนี้ห้ามใช้เส้นทางนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ